ช่วงนี้มาช่วยกันตามหาคนกันหน่อยนะคะ
เพราะว่ามีคุณครูท่านหนึ่งที่จังหวัดอ่างทองค่ะ
แจ้งความบอกว่าเธอเนี่ยจอดรถเอาไว้ในโรงเรียน

ถอยรถชนกับรถของคุณครูคนนี้
ชนแรงด้วยไม่แม้แต่จะลงมาดูขับรถหนีไปเลยค่ะ

เพราะฉะนั้นใครรู้ตัวว่าทำช่วยมารับผิดชอบด้วยนะคะ
รถสีเขียวเนี่ยคือรถของคุณครูนะคะ
คุณครูก็คือนางเรวดีผูกเกษรค่ะ
เป็นครูประจำโรงเรียนโพทองจินดามณี

ทะเบียน เก้าศูนย์เก้าสี่ กรุงเทพมหานคร
ถูกรถผู้มาติดต่อราชการเฉียวชน
จนได้รับความเสียหายเนี่ยบุบเลยเห็นไหมคะ

คุณครูเนี่ยไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็เห็นเลยว่ารถที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
โหลดเตี้ยล้อแม็กซ์หมายเลขทะเบียน
กไก่ชชิงหนึ่งหนึ่งหกแปดอ่างทองนะคะ

คือถอยชนรถคุณครูอย่างแรง
คุณผู้ชมลองดูอันนี้เปิดให้ดูไหม

คุณผู้ชมดูนะถอยออกมาจากที่จอดเข้าซอง ถอยถอยถอยถอยถอยปึ้ง จะบอกว่าไม่รู้ว่าคงไม่ได้
ตีวงกว้างเหมือนกันเนอะ เนี่ยค่ะไม่ลงมาดูด้วยนะ ขับไปเลย ครับ
ภาพเนี่ยจับเอาไว้ชัดทั้งยี่ห้อรถ
ลักษณะรถทะเบียนและคนที่อยู่ข้างในรถด้วยค่ะ
ก็เลยเอาคลิปนี้ไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วแล้วก็บอกให้เจ้าของรถเนี่ยช่วยมาติดต่อรับผิดชอบด้วย
เบื้องต้นลงความเอ่อลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานเรียบร้อยแล้วที่โรงพักนะคะ